ปลานิ่น ครับ

แล้วก็แทงเลย อืมทะลุ
ทะลุนิ้วหนึ่งแล้วก็ปักคาอีกนิ้วหนึ่ง

แล้ววันนี้เราเราพลาดพลาดได้ยังไง
น่าจะจับเร็วไปหน่อยครับ ก็เลยพลาดโดนแทงเลยครับ
ก็เลยเอาฟางไปโรงพยาบาลด้วยใช่ไหม ใช่ครับโดนแล้วก็มาเลยครับ

ก็เลยแบ่งปลากันกินครับ ก็เลยปล่อยกันไปสู่กับน้า ครับ
ก็กับป้าเนี่ย อืมแต่น้องเขาลงเขาเขาเขาเขาลงไปไงครับ
ลงไปจับปกตินั่นแหละครับเขามีความเขาก็สายจับปลาอยู่แล้วแหละ
อาจจะด้วยความประมาท นั่นแหละประมาทก็เลยเกิดอุบัติเหตุ
อย่างที่เราเห็นกันนี่แหละครับ อืม ก็อยากจะฝากได้เป็นอุทาหรณ์ไหมครับ
เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่จะไปจับปลานะครับ
ก็ต้อง ระมัดระวังประเมินความเสี่ยงนะครับ
อะไรที่เราคิดว่ามันไม่แน่นอน ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
นี่แหละครับ อันตราย คืออยากคืออยากจะเตือน อยากจะเตือนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นปลาดุกปลาหมอหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างที่เราเคยเห็นกันนะครับ
เอาปลากัดใส่ปากมั่งอะไรมั่งมันเกิดขึ้นได้ตลอด
อันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งที่ทำให้ ปักมือนะครับ
อย่าคิดว่ามันแค่เป็นปลาตัวเล็ก ยังไงก็ให้ระวังใช้อุปกรณ์นะครับ
ใช้สวิงใช้ตะข่ายอะไรก็ได้ก็ได้จับอย่าให้อย่าใช้มือจับโดยตรงนะครับ
แต่คิดว่ามันไม่เกิดถ้าเกิดแล้วมันก็จะลำบากนะครับ
นี่แหละเข้าโรงพยาบาล อันนี้เคสรุนแรงนะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป